จากความหวานของคู่นี้ไปต่อที่เรื่องน่ายินดีของนางเอกคนสวยน้องใหม่ดาวิกากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
งานชุกแค่ไหนแต่เธอไม่เคยทิ้งการเรียนนะคะบอกเลยกำลังจะรับปริญญาใบที่สอง
แล้วล่ะค่ะ คือทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ ครบเครื่องค่ะต้องยกให้เลยนะ อันนี้คือภาพเก่าเมื่อปี สองพันห้า
ฉันเพิ่งไปรับปริญญานางตอนปีนั้น
ดาวิกาตอนนั้นสำเร็จการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์หลักสูตรนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิต
แล้วเจ้าตัวก็เดินหน้าเรียนต่อปริญญาโทเลย
คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ค่ะ
เมื่อวานนี้เพจมหาวิทยาลัยรังสิตได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับใหม่ดาวิกา
ที่สอบผ่านวิทยานิพลพร้อมกับเขียนข้อความแสดงความยินดีไว้แบบนี้ด้วย
สอบปิดเล่มผ่านแล้วด่านต่อไปเตรียมสอบปากเปล่าความสำเร็จไม่ไกลเกินรอค่ะ
เตรียมตัดชุดคุยรับปริญญากันเลย

ซึ่งว่าที่มหาบัณฑิตป้ายแดงอย่างสาวใหม่
จากแฟนจะร่วมยินดีกับสาวใหม่กันแล้ว
ก็ยังพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้กับสาวใหม่ด้วย

นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลพร้อมกับสายน้ำเกลือ
ไม่ได้ถ่ายละครนะคะป่วยจริง
แคปชั่นด้วยว่าห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
และนอกจากนี้ก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณแฟน
ที่ส่งข้อความมาให้เจ้าตัวหายไว

รับยามาทานที่บ้านอีกหนึ่งอาทิตย์
พร้อมทิ้งท้ายปีแห่งสุขภาพจริง
บันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจให้กับสาวสวยสาวเก่งคนนี้ด้วยนะคะ
สำหรับน้องใหม่ดาวิกาแบบครบเครื่องนะพี่แจ๊คเนาะ
ครบทุกอย่างเลยทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก